สำหรับช่วงนี้ชัดข่าวเที่ยงยังคงต่อเนื่องนะคะ

อีกฝากฝั่งที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในวันนี้ก็คือ

และวันนี้ก็บอกว่าจะไม่มีความเคลื่อนไหวใดออกมา
พร้อมถามหาความรับผิดชอบไปยังมหาเถรสมาคมด้วยนะคะ

พร้อมทั้งยังคงติดตามสำหรับ
ความคืบหน้านะคะในกรณีของพระธรรมชโย

โดยเชื่อว่าพระธรรมชโยนั้นนะคะจะไม่เดินทางมาค่ะ
แล้วก็ยังมีการทิ้งท้ายนะคะให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ด้วยว่าไม่แน่พระธรรมชโยนั้นอาจไม่ได้อาศัยอยู่ในวัดพระธรรมกายด้วยค่ะ
โดยพระพุทธอิสระนะคะในตอนนี้ค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่า เรียกร้องไปถึงมหาเถระสมาคม
ว่าทำไมถึงไม่มีคำสั่งออกมาบังคับวินัยสงฆ์กับพระธรรมชโยนะคะ
โดยพระพุทธอิสระนั้นก็ได้ยังคงนั่งขึ้นรูปพระพุทธรูปปางพิชิตมารหรือมารสะดุ้ง
ว่าในครั้งนี้นั้นเป็นการเดินหมากตามเกมของพระธรรมชโยซ้ำรอยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ
เมื่อครั้งที่กองปราบรามนั้นออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหากรณียักยอกที่ดินของวัด
แล้วก็ครั้งนั้นสามารถประกันตัวออกมาได้ค่ะ

และเชื่อว่าจะไม่มีโล่มนุษย์ออกมาอย่างครั้งที่แล้ว
พร้อมกันนี้นะคะพระพุทธอิสระยังได้เรียกร้องต่อมหาเถระสมาคม
ให้ออกคำสั่งปลดชั่วคราวหรือถอดถอนพระธรรมชโยในกรณีที่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียค่ะ
ถามทีว่ามหาเถรเนี่ยยังอยู่ไหม อุปชาของธรรมชโยยังมีชีวิตอยู่ไหม
สมเด็จวัด พิชัยญาติในฐานะเจ้าคณะหนกลาง ลองทำตัวเหมือนกับอาจารย์ตนหน่อยสิ
สมเด็จวัชนะสงครามมหาพระมหาธีราจารย์มีคำสั่งให้ธรรมชโยมามอบตัว
ถ้าวันนี้สมเด็จวัดพิชัยญาติมีคำสั่งเหมือนกับอาจารย์ตน

พระพุทธอิสระกล่าวต่อว่าหากครั้งนี้พระธรรมชโยรอดพ้นจากข้อกล่าวหา
และสำหรับในวันจันนี้นะคะทางพระพุทธอิสระเองค่ะ
ก็มีกำหนดการว่าจะเดินทางไปพบกับเจ้าคณะภาคหนึ่งค่ะ
เพื่อเรียกร้องนะคะแล้วก็ถามหาให้พักงาน

ในกรณีที่อาบัติปราชิกและประพฤติผิดพระธรรมวินัยในเวลา เก้านาฬิกาด้วยค่ะ
ดิตรดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมค่ะ